ส่วนเรื่องนี้อันนี้ก็ต้องตรวจสอบอย่างหนักเลยค่ะ
กรณีลูกชายพ่อค้าปุ๋ยคุณผู้ชมจำได้ไหม
เมื่อวานเราเล่าข่าวเอามือถือของพ่อไปเรียนออนไลน์แล้วโอนเงิน
นะคะบัญชีธนาคารของพ่อในผ่านแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือค่ะ ครับ
ไปซื้อเกมออนไลน์สูญเงินไปกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท
เรื่องนี้ยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจเขาก็ตามต่อแล้วพบว่า
บัญชีที่เด็กโอนไปเนี่ยมีอยู่สี่บัญชีอยู่ที่นครสวรรค์กับบึงกาฬ
เจอบัญชีปลายทางแล้วค่ะความคืบหน้ากรณีที่นายณรงค์ฤทธิ์คงทองนะคะ
เอาหลักฐานมาเปิดเผยว่าลูกชายสิบขวบถูกหลอกให้โอนเงินให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์
หนึ่งล้านสองแสนบาทแต่ต่อมาปรากฏว่า
ไม่ได้เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แต่เป็นการไปซื้อเกมออนไลน์แทน
แล้วพ่อเนี่ยก็ไปพบกับพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรนครศรีธรรมราชกับพันตำรวจเอกถาปกรณ์
ฮนุมาตรผู้กำกับการสามกองบังคับการสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ขอคำปรึกษาทางคดีนะคะทางตำรวจเนี่ยก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยพบหลักฐานในการเข้าไปซื้อเกมนะคะ
แต่ว่าก็ต้องลงลึกในส่วนของพฤติการด้วยว่าเข้าข่ายความผิดทางอาญา
อัพข้อมูลให้ในทุกมิติเลยโดยเฉพาะถ้าพบความผิดทางอาญาเกิดขึ้น
ก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะตำรวจได้เร่งตรวจสอบบัญชีปลายทางที่รับโอนเงินแล้วนะคะ
แล้วพบบัญชีสี่บัญชีอยู่บึงการสองบัญชีนครสวรรค์สองบัญชีค่ะ
ในจำนวนนี้บางบัญชีอาจเป็นบัญชีม้าคุณผู้ชมอ่าถ้าเป็นบัญชีม้าอันนี้ก็
เร่งการตรวจสอบการยืนยันตัวตนผ่านระบบว่าใครเป็นคนยืนยัน มีภาพการยืนยันใบหน้าเป็นใครถูกต้องหรือเปล่า
ส่วนการสอบข้อมูลจากผู้เสียหายในเชิงลึกก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ค่ะ
เรื่องนี้ก็ยังตามกันต่อคุณผู้ชมแต่ว่าก็คืบหน้าไปอีกระดับหนึ่งแล้วค่ะรู้บัญชีปลายทางแล้วค่ะ ครับ